ค่ะเมื่อประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ
ประมาณสักสองทุ่มเนี่ยมีรายงานข่าวเข้ามาว่า
คุณโอวรุษหรือว่าคุณวรุษวรธรรมดาราชื่อดังเนี่ย
มีอาการวูบหมดสติที่บ้านพัก

ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็มีการปั๊มหัวใจกู้ชีพ

แต่อาการถือว่ายังน่าเป็นห่วงค่ะ

คือเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างที่บอกว่าประมาณสักสองทุ่มนะคะ
คุณโอวรุธเนี่ยวูบหมดสติแล้วก็หยุดหายใจ
ภายในบ้านพักที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
ญาติก็รีบเรียกรถกู้ชีพไปรับตัวจากบ้าน

สัญญาณชีพกลับมาแต่ว่าอาการยังเสี่ยงอยู่
เพราะว่าความดันของคุณโอต่ำมาก
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลนครพิงจังหวัดเชียงใหม่
เพราะว่าโรงพยาบาลหางดงไม่มีอุปกรณ์ช่วยเหลือที่เพียบพร้อม
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมตอนนี้คุณโอไปอยู่ที่หางดง
คือคุณโอวรุษเนี่ยนะคะตอนนี้อายุสี่สิบเก้าปีแล้วนะคะ
ถ้าใครยังจำกันได้เนี่ยโอ้โหเป็นพระเอกชื่อดังในยุค เก้าสิบ บท
ผลงานเด่นเลยก็คือเล่นเป็นโกโบริในเรื่องคู่กรรม

ก็เด็กยุคเก้าสิบรู้จักกันดีแหละ
คุณโอเป็นลูกชายของคุณแรมวรธรรมเป็นนักแสดงอาวุโส
ทีนี้ช่วงที่คุณโอดังมากเนี่ยก็มีปัญหาก็คือติดสุรา

ดื่มเหล้าหนักมากแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยคือทำงานไม่ได้เลย
คือดื่มเหล้าหนักจนมันมีปัญหากับการทำงาน
งานก็เริ่มน้อยลงน้อยลงจนสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ
คุณโอก็เลยต้องอำลาวงการบันเทิงอย่างถาวร

ทำธุรกิจร้านกาแฟชื่อว่าบ้านวรุษ
ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คุณโอ๊ตนี่เขาก็ให้บริการลูกค้าด้วยตัวเองเลยนะ

เป็นคนสนิทแล้วก็เพื่อนบ้านระแวกใกล้เคียงนี่แหละ

จนกระทั่งอย่างที่บอก
เลิกเล่ามาได้ครึ่งปีเลิกขาดมา
คุณโอก็เริ่มได้รับเชิญไปออกรายการทีวี
ไปเป็นวิทยากรให้สำนักงานสาธารณสุขที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่

เป็นแรงจูงใจให้คนเลิกดื่มเหล้าด้วย
จนล่าสุดก็อย่างที่บอกว่ามีรายงานมานะคะ

หัวใจเนี่ยเต้นแล้วเพียงแต่ว่าอาการถือว่ายังน่าเป็นห่วง
ก็ให้กำลังใจครอบครัวให้กำลังใจคุณโอด้วย

เดี๋ยวไทยรัฐทีวีรีบรายงานให้รับทราบกัน

ก็ขอให้พี่โอวรุษแข็งแรงไวนะฮะหายป่วยเร็วนะครับ